คุณผู้ชมครับจากกรณีการหนีทุนของทันตแพทย์หญิงโดยฤดีนะครับ
ก็ทำให้มีหน่วยงานออกมาแสดงความคิดเห็นว่า
ไทยขาดเรื่องของประสิทธิภาพในการบริหารทุน
รวมทั้งเราล้มเหลวเรื่องของการบริหารงานด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ศึกษามาว่าปัญหาเรื่องของการจัดสรรทุนเพื่อศึกษาต่อ
จนเราล้มเหลวจนเกิดเป็นเหตุการณ์เป็นกระแสเรื่องราวแบบนี้เนี่ย
หลายอย่างเลยที่ยังคงขาดตกบกพร่องอยู่
วันนี้ไทยรัฐทีวีพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันจากรายงานค่ะ
นางสวรัตน์รัตนคำฟูนักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศ
กล่าวถึงสาเหตุที่ทำให้การบริหารทุนการศึกษามีปัญหา
เกิดจาก สาม ปัจจัยหลักๆ คือ หนึ่ง.
การบริหารทุนที่ไม่เชื่อมโยงกับทิศทางของประเทศ
และบริหารแบบไม่มีข้อมูล เช่น
ประเทศไทยไม่ได้กำหนดว่านโยบายอุตสาหกรรมของประเทศในอนาคต

ทำให้ไม่สามารถบริหารทุนได้สอดคล้องกับความต้องการ
หรือความไม่ต่อเนื่องของนโยบาย
ก็ส่งผลต่อนักเรียนทุนจบการศึกษาออกมา
ไม่สามารถทำงานตรงกับความต้องการในการพัฒนาประเทศในขณะนั้น สอง ไม่มีการกำหนดวัตถุประสงค์ของการศึกษา
ที่ชัดเจน สืบเนื่องจากการบริหารทุนที่ไม่มีทิศทาง เป็นการส่งนักเรียนทุนไปแบบไร้เป้าหมาย เช่น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีทุนการศึกษาปริญญาเอกจำนวน ห้าสิบ ทุน

ได้มีการจัดสรรทุนให้มหาวิทยาลัยต่าง
โดยไม่ได้วางแผนไว้ว่าหากนักเรียนเหล่านั้นจบออกมาจะทำอะไร
ประสิทธิภาพการบริหารจัดการเรื่องฐานข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนทุน
เช่น โครงการทุนพัฒนาอาจารย์ สาขาขาดแคลน สิบหก สาขา
ของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ.
โครงการที่ทันตแพทย์หญิงดลฤดีจำลองราช
ได้ทุนการศึกษาแต่ไม่ชดใช้ทุนจนเป็นประเด็นณขณะนี้
พบว่าระยะเวลาการจัดสรรทุนดังกล่าวมีระยะเวลา สิบสี่ ปี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงปี สองพัน
ในระดับการศึกษาปริญญาโทถึงปริญญาเอกทั้งในและต่างประเทศ
จำนวนทุนที่จัดสรร ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทุน
มีผู้สละสิทธิ์จำนวน สองร้อยสามสิบห้า คน
ทำให้เหลือผู้รับทุนทั้งหมด ห้าพันสามร้อยสี่สิบสอง คน
และมีนักเรียนทุนที่จบการศึกษาแล้วจำนวน สามพันแปดร้อยสามสิบห้า คน
มีผู้ปิดสัญญาจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน
แต่ยังมีนักเรียนทุนที่กำลังศึกษาอยู่มากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คน
หรือคิดเป็นเกือบร้อยละสามสิบของนักเรียนทุนทั้งหมด
จึงเกิดคำถามว่าระยะเวลาที่จัดสรรทุนจนถึงขณะนี้
นักเรียนทุนทั้งหมดควรจบการศึกษาทั้งหมดแล้ว
จึงควรมีการติดตามว่านักเรียนทุนเหล่านี้กำลังศึกษาอยู่จริงหรือไม่
เนื่องจากการบริหารทุนส่วนหนึ่งมาจากการให้ทุนแบบกระจาย
นางสวรัตน์จึงเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหา
คือการจัดตั้งคณะกรรมการระดับชาติขึ้นมาดูแล
เพื่อให้การบริหารทุนมีประสิทธิภาพ
ธีที่น่าจะมีการทำให้การบริหารจัดการดีขึ้น
ก็คือมันต้องรวมศูนย์ค่ะอาจจะมีลักษณะเป็นเรื่องของคณะกรรมการระดับชาติ
ซึ่งเป็นคนที่ดูทิศทางคนที่ ดูทิศทางในการพัฒนานักเรียนทุนค่ะ
ว่าการพัฒนานักเรียนทุนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ย ควรเป็นแบบไหน
แล้วทำให้มันมีเอกภาพในการบริหารจัดการนะคะมีการติดตามดูแลนักเรียนทุนแล้วก็
อีกหนึ่งแนวทางที่เสนอก็คือการจัดการกับนักเรียนทุนเมื่อจบการศึกษา
เปิดโอกาสให้ทำงานกับบริษัทเอกชนได้
เพราะถือว่าทำงานเพื่อพัฒนาประเทศเช่นกัน
แต่ให้เอกชนจ่ายเงินให้รัฐบาลร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของเงินทุนที่ส่งนักเรียนไปศึกษาต่อ
หรือการเพิ่มช่องทางให้บริษัทเอกชนมีส่วนร่วมในการให้ทุนการศึกษา
เพื่อให้นักเรียนทุนที่จบออกมามีงานรองรับ
และตรงกับความต้องการของหน่วยงานนั้นจริงๆ อุบลรัตน์ นวลเนียม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน